พี่ตานะคะก็เฮฮาน่ารักน่าชมมากคุณผู้ชม
ซึ่งก็จะมาอวดอะไรเขาเรียกนะ
ความน่ารักนะคะ ใช่ของน้องบีลีฟคือตอนแรกเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ชัดนะคะ แต่ว่าก็ พัฒนาการของน้อง

เอาไปฟังความน่ารักน่าชังของแม่ลูกคู่นี้กับตัวแม่มาแล้วจ้า ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ?
ไหมคะ My name is Papa มะลิเสียงธรรมดา คือชอบแกล้งแบบนี้ ใช่
เหงาไหมคะอยากมีน้องไหม
พี่ ฝากติดตามตัวแม่มาเยอะค่ะน้องพี่ นะเอ้ยยืนตรงๆแล้วก็คุยกับกล้องฝากติดตามตัวแม่มา แล้วค่ะ ต้องช่วยซับขึ้นนิดนึงนะคะว่าน้องบิลลี่พูดว่าอะไรแต่จริงๆเนี่ยเวลาน้องบิลลี่
ทำรายการกับคุณแม่เนี่ยเขาทำล็อกทำ ยูทูบ ด้วยพูดจาฉะฉานอยู่เหมือนกัน ใช่น่ารักนะคะ ติดตามตัวแม่มาแล้วนะคะบ่ายโมงสามสิบห้า